หัวหน้าผู้ฝึกสอนคณะสิงโตฮกเกี้ยน

ก่อนที่เราจะเริ่มฝึกซ้อม

ท่าพื้นฐานของมวยจีนหรือกังฟู

เอาละครับพี่ใหญ่ขั้นแรกครับเริ่มเลยฮะ

ปลายเท้านะครับปลายเท้าเนี่ยชี้ไปทางด้านหน้าครับ

ย่องไปในลักษณะนี้นะครับ

เอามือเนี่ยยืดออกไปอย่างนี้นะครับตรงหลังเนี่ยให้เราให้มันตรง
ตรงแบบนี้เลยโอ้โหคุณผู้ชมยากฮะ

โหต้องจนกว่าทูบจะดับ
อันนี้คือท่าแรก โหยากมากครับท่านี้

ไม่ตรงอะพอได้เริ่มทำหลังตรงเริ่มยากครับ

ผมนี่ยอมแพ้เลยครับ

ท่าที่สองคือท่าอะไรฮะ การควงเลขแปด
แบบแนวนอนด้วยมือเปล่าก่อนลักษณะเรา
เราจะยังไม่ย่อนะฮะเราก็ยืนนะครับ ครับผม
ให้เท้าเนี่ยของเราเนี่ยตรงกับหัวไหล่

พยายามไม่เกร็งข้อแขนนะครับปล่อยธรรมชาติ

เพราะว่าเวลาตวัดเนี่ยจะสังเกตว่ามันก็จะเป็นเลขแปดนะฮะ

ต่อไปคือใส่กับหัวเลยใช่

นี่ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราลองโชว์ท่าเล็ก

ให้พี่ใหญ่โชว์แบบเต็มๆเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไง

คือมันมีความสวยงามตรงที่แบบสะบัด
แล้วก็หันซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวามันมีการโยกที่มีเสน่ห์มากครับคุณผู้ชมครับ
ต่อไปเป็นลีลาของผีน้อยใช่ไหมครับพี่ใหญ่

เริ่มเลยฮะ
นี่โอ้โหคุณผู้ชมเป็นไงฮะ
ท่าของผีน้อยเบื้องต้นนะฮะคุณผู้ชมมังกรกับหงส์
นะครับเดี๋ยวจะให้น้องเล่นให้ดูก็ได้
การเล่นเชิดสิงโตต้องบอกเลยว่ายากมากๆ

อยากจะดูคณะสิงโตฮกเกี้ยนดูได้ที่ไหนบ้างครับ

เอาละครับ และนี่ก็คือคณะสิงโตฮกเกี้ยนหนึ่งเดียวในเมืองไทย
วันนี้ผมจูด้งและสบัดทั่วไทยต้องขอลาไปก่อนแล้ว

ไปเลยครับมาซ้อมกันต่อครับคุณผู้ชม